มาดูทิศทางราคาน้ำมันกันบ้างนะคะ

พ้นจุดต่ำสุดไปเรียบร้อยแล้ว
นั่นหมายความว่าในบ้านเราทิศทางราคาน้ำมันหลังจากนี้ก็จะเป็นขาขึ้นนะคะ
นายธวรัตน์ สูตบุตรผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานหรือว่าสนพ.
ประเมินราคาก๊าซจะอยู่ในช่วงขาลง
มีทิศทางปรับลดลงเนื่องจากโครงสร้างเนื้อก๊าซ
สะท้อนต้นทุนน้ำมันย้อนหลัง หกถึงสิบสอง เดือน
ปัจจุบันราคาขายปลีกอยู่ที่ สิบสองบาท หกสิบสาม สตางค์ต่อกิโลกรัม
ขณะที่แนวโน้มราคาน้ำมันขายปลีกในประเทศมีทิศทางที่เป็นขาขึ้น
ตามทิศทางราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกที่กลับมาเคลื่อนไหวเพิ่มขึ้น
โดยประเมินว่าราคาน้ำมันดิบดูไบเฉลี่ยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จะอยู่ในระดับ สี่สิบห้า เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล
โดยราคาน้ำมันดีเซลขายปลีกต่ำสุดในปีนี้นะคะอยู่ที่ สิบเก้าบาทสี่สิบสตางค์ต่อลิตร
ปัจจุบันเริ่มปรับขึ้นมาค่ะ โดยกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงจะไม่เข้าไปดูแลเพื่อตรึงราคาขายปลีก
เพราะว่านโยบายของกระทรวงพลังงานต้องการให้ราคาสะท้อนกลไกตลาด
ส่วนแนวทางการเพิ่มสัดส่วนการใช้น้ำมันไบโอดีเซลที่ปัจจุบันมีการกำหนดสัดส่วนผสมของไบโอดีเซล
ไม่เกินร้อยละเจ็ดหรือว่า บี เจ็ด และให้นำร่องการใช้ บี สิบ ในหน่วยงานราชการปี สองพัน
ขายเชิงพาณิชย์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ขณะนี้ได้รับการเห็นชอบจากคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานแล้ว
ขั้นตอนต่อไปก็จะส่งให้คณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติเป็นผู้พิจารณาค่ะ